อันนี้ไม่ใช่เด็กแล้ว เป็นผู้ใหญ่นี่แหละ อ่าฮะครับ

แล้วคุณรู้ไหมคือเขาเหมือนเขาขับรถคงคิดว่าไอ้รถไถนาคันใหญ่
คงจะฝ่ากระแสน้ำได้
แต่พอจะไปน้ำมันเชี่ยวน้ำมัน
แรงเจ้าหน้าที่บอกแล้วนะว่าอย่าไป

รถเนี่ยไม่เท่าไหร่ให้มันจมไปแต่คนนี่แหละคุณ

เนี่ย ใช่ค่ะในขณะที่เจ้าหน้าที่โชคดีของเขาจริงๆ หลากลงมาแบบนี้นะฮะ

แล้วกำลังจะไปช่วยผู้ประสบภัยที่อยู่ตรงบริเวณนั้นเหมือนกัน
แต่ดันไปเจอชายสองคนนี้ค่ะ
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุระทึกอย่างที่เห็น
เขาขับรถไถนาพยายามฝ่าสายน้ำ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเขาก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่

อย่ามาอย่ามามันอันตรายน้ำมันเชี่ยวยา
แต่ไม่ได้ฟังค่ะไม่ฟังคำเตือน
สุดท้ายกระแสน้ำซัดเข้ารถไถพลิกคว่ำ
แล้วสองคนนั้นกระเด็นตกน้ำอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ

บอกว่าในสถานการณ์น้ำท่วมอย่าหาทำแบบนี้
เวลาแจ้งเตือนห้ามอะไรให้ฟังกัน

โชคดีนะที่เขาบอกว่าคนขับไปเกาะอยู่กับเสาไฟ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนรอบเมืองฝั่งเทศบาล
เมืองหนองบัวลำพูตรงนี้น้ำสูงนะคะหนึ่งเมตรครึ่ง

และเจ้าหน้าที่เขามีการปักป้ายเตือนเอาไว้
ว่าไม่ให้ใครเข้ามาในพื้นที่นี้เพราะมันอันตราย

โชคดีอย่างที่บอกกู้ภัยอยู่ตรงนั้นสองคน
ก็เลยสามารถช่วยเหลือทั้งคู่เข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย

สวย
สวยสวย

ไปเรื่อยไปเรื่อยดูมือพี่ปางไปเรื่อยไปไป

เชือกไปเรื่อยๆปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
ขึ้นเอาขาซอยนั่นเลย

ใช่ตอนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยต้องโรยตัวกันแบบนั้นนะคะ
แล้วไปลากเขามาเข้าฝั่งอะค่ะ
เอาเป็นว่าสุดท้ายทั้งคู่ปลอดภัยนะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยก็แล้วกัน
เพราะว่าเองก็มีฝนตกหนักลงมาเหมือนกันนะ น้ำเองก็ไหลทะลักอัดเข้ากำแพงหลังบ้านเกือบจะถล่มเหมือนกันอะไป ครับ
ชลบุรีแล้วนะคะ คือเขาบอกว่าถึงขั้นที่ต้องทุบกำแพงให้น้ำมันระบายออกไป
คือถ้าไม่ทุบนะคุณน้ำมันขังอยู่ในบ้าน

ใช่ค่ะลองไปดูเหตุการณ์กันหน่อย

ไม่ทำไมมันเยอะ
ฮะทำไม
ตรงนี้มันหน่อยเดียวอะ ทำไมตรงนี้มันเยอะจังอะ
น้ำมันมาจากไหนเยอะแยะ

มันทะลุช่องประมาณสักเมตรเมตรกว่า
ทีนี้พอมันก็ ลามขึ้นลามขึ้นมันก็เลยกว้างขึ้น

ดินมันเข้าไปกองข้างในบ้านคนเยอะ
เราก็เลยให้ทีมงานมาทุบออก
เออเนี่ยนะคะเขาก็เลยบอกว่าต้องให้คนงานมาทุบออก
บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่หนึ่งนะคะ
อยู่ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบที่ชนบุรี
กำแพงหลังเนี่ยด้านหลังเลยคุณผู้ชมเห็นแล้วนะอันนี้อยู่ดีๆ มันทะลักเข

คือจริงประตูบ้านก็ถูกน้ำอัดจนแตกเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าข้าวของในบ้านเนี่ยพังเสียหายไปหมดเลย
แล้วดินโครนก็ไหลทะลักเข้ามาบ้านอีก

เขามีการทำขั้นทำคันกั้นดินนะคะกั้นน้ำเอาไว้
แล้วก็มันสูงกว่าตัวบ้านพอฝนมันตกหนักกลาย
เพราะว่าน้ำมันขังดินมันก็อุ้มน้ำไม่ไหว
มันก็หาทางดันออกแล้วก็มาออกทางหลังกำแพงบ้านของเขา
ครับ ทางด้านของตัวแทนนะคะผู้บริหารโครงการคุณกันนะคะ
ก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าเดี๋ยวโครงการจะทำกำแพงและประตู

ต้องคุยกับเจ้าของที่ดินด้านข้างด้วย
ซึ่งตรงเดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ต่ำฝนมันตกหนัก

ต้องมีการสร้างคันดินกั้นน้ำเอาไว้ตอนนี้
ส่วนโครงการเองก็ทุบกำแพงตรงจุดกลับรถ
เพื่อเป็นทางระบายน้ำชั่วคราวกันไปก่อนนะคะเนี่ย
มันต้องดูระยะยาวนะคุณฮะนู่นสูงเกือบเท่ากำแพงแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องดูว่ามันจะท่วมอีกหรือเปล่านะฮะ